ถ้ำหลวงสิบสามชีวิตทีมหมูป่า
มาถึงณวันนี้สิ่งที่ต้องพูดถึงกันต่อก็คือ
แน่นอนเรื่องของการดำน้ำออกมาทางปากถ้ำ
น้องเขาจะใช้ยังไงวิธีการจะเป็นยังไง

วันนี้เรามีคุณอรัชพรผู้ประกาศข่าวของเรา
ไปทดลองคุณอรัชพรเขาเรียนดำน้ำ

หน้ากากนี้วิธีการดำน้ำเป็นยังไง

ถ้าเกิดเทียบเคียงกับน้องสิบสามคนในถ้ำอะนะ

โค้ชเอกกับน้องสองคนอิดโรยมาก
แต่ว่ามีอยู่สามคนเนี่ย

อีกสองคนก็คือเด็กนักฟุตบอลเนี่ยอิดโรย
ทีนี้ถ้าจะรอเรื่องของการดำน้ำ
แล้วก็ย้อนกลับมาทางปากถ้ำ

การสูบน้ำระบายน้ำออกทำต่อเนื่อง
แต่อีกหนึ่งทางที่กำลังทำอยู่ต่อเนื่องเหมือนกัน

อันนี้ก็ไม่หยุดก็หามาตลอด

ถูกเรียกตัวกลับมาให้มาช่วยหาโพรงเหล่านี้
แต่ณตอนนี้ยังไม่เจอแต่ยังพยายามอยู่
วิธีการสุดท้ายนั่นคือรอให้น้ำลดตามธรรมชาติ
แต่อย่างน้อยก็กินเวลาเป็นสามสี่เดือน
จะสามารถอยู่ได้ไหม
อีก๓๔เดือนจะแข็งแรงอยู่ในถ้ำได้ไหม

ใช่ค่ะเพราะว่าก็มีข้อเสนอแนะทางออก

มีข้อเสนอความช่วยเหลือจากต่างชาติมากมาย

สิ่งที่น่าจะนำมาซึ่งกำลังใจสูงสุด
สำหรับทุกคนที่กำลังช่วยเหลือกันอยู่ที่ถ้ำหลวงนะฮะ

มีพระราชกระแสขอบใจและชื่นชมเจ้าหน้าที่นะคะ
ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติค่ะ
ที่ร่วมกันค้นหาทีมหมูป่าทั้งสิบสามคนนะคะ
ถือเป็นข่าวดีสำหรับทุกคนค่ะ
พร้อมกับพระราชทานพรด้วยนะคะ
ขอให้ภารกิจสำเร็จลุล่วงด้วยดี
โดยพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีเป็นผู้เปิดเผยนะคะ
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชกระแสขอบใจและชื่นชมเจ้าหน้าที่กู้ภัย

และผู้ฝึกสอนทีมหมูป่าอาคาเดมี่รวมสิบสามคน

นับเป็นข่าวดีที่ชาวไทยและชาวต่างชาติ
ซึ่งติดตามข่าวต่างก็มีความชื่นชมยินดีทั่วหน้า
โดยมีรับสั่งว่าความสำเร็จของการปฏิบัติในครั้งนี้เกิดจากความร่วมมือร่วมใจ
ความรู้ความสามารถและความเสียสละของทุกฝ่าย
ทั้งชาวไทยและต่างประเทศ

และความรักความปรารถนาดีต่อเพื่อนมนุษย์
เป็นสิ่งที่ทุกคนไม่ว่าจะเชื้อชาติใด
ศาสนาใดต่างมีอยู่ในหัวใจอย่างเต็มเปี่ยม
ในโอกาสนี้ทรงชื่นชมยกย่องทุกคนด้วยใจจริง
และพระราชทานพรขอให้มีกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ในขั้นต่อไป
ให้สำเร็จลุล่วงอย่างดีที่สุดสมดังความหวังตั้งใจของทุกฝ่าย
ซึ่งนายกรัฐมนตรีน้อมรับพระราชกระแสรับสั่งเหนือกล้าวเหนือกระหม่อม
พร้อมกับกล่าวเพิ่มเติมว่านับเป็นพระมหากรุณาธิคุณ
แก่ปวงชนชาวไทยค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะคุณผู้ชม
พลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรีก็พูดถึง
การช่วยเหลือทั้งสิบสามชีวิตในถ้ำหลวงอะนะคะ พลเอกประวิทย์บอกว่า
ก่อนที่จะนำทั้งสิบสามคนออกมาแน่นอนก็ต้องทำให้ร่างกายทั้งสิบสามคนแข็งแรงก่อน
ฝึกว่ายน้ำให้ดีก่อนเพื่อจะดำน้ำออกมาผ่านทางหน้าถ้ำ
เพราะว่าอันนี้เป็นสิ่งที่พยายามขั้นตอนแรกทางออกแรกที่อยากจะทำให้ได้
นะคะ ซึ่งเจ้าหน้าที่ยังสำรวจเพื่อหาพื้นที่เจาะโพรงด้านบนก็เป็นอีกทางเลือกนะคะ
อันนี้ก็ยังไม่หยุดเพื่อจะนำเด็กออกมาจากถ้ำ
อีกทางเลือกหนึ่งก็คือโพรงเจาะโพรงแล้วก็ดึงตัวขึ้นมา ส่วนที่มีกระแสว่ารัฐบาลจะมอบเงินช่วยเหลือครอบครัวทีมหมูป่าครอบครัวละหนึ่งล้านบาท ครับ โอ้โห
พลเอกประวิตรบอกว่าไม่จริงเพราะคนแชร์ในโลกโซเชียลเยอะ อืมแล้วก็วิพากษ์วิจารณ์กันด้วยไงว่า
นี่เขาเป็นผู้ประสบภัยหรือว่าอะไรยังไงกันถ้าออกมาต้องมอบเงินครอบครัวละล้านเลยเหรอ
ไม่จริงนะคะข่าวนี้ ก็ลือกันไปนะฮะ
ฟังการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการจากทางผู้ว่าราชการจังหวัดพยาว ใช่ค่ะ
ต้องพูดไม่ผิดแล้วค่ะแต่ยังปฏิบัติหน้าที่อยู่ในพื้นที่ที่ถ้ำหลวง
เป็นตำแหน่งที่ได้รับการมอบหมายจากกระทรวงมหาดไทยนะครับณขณะนี้คือ
ผู้บัญชาการ ศูนย์อำนวยการร่วมช่วยเหลือผู้สูญหายในวรรณอุทยานขุนน้ำนางนอนที่จังหวัดเชียงราย
ใช่ค่ะ นายณรงค์ศักดิ์นะฮะก็จากผู้ว่าเชียงรายท่านไปเป็นผู้ว่าพะเยาตอนนี้นะครับ ค่ะ